คุณผู้ชมค่ะศิลปินรุ่นใหญ่คนนี้บอกเลยว่าเจอแกได้
เจอเลย เจอที่ไหนรู้ป่ะ เฮ้ยทำไมหาเรื่อง

สลักจิตดวงจันทร์สายบุญเนี่ยเจอแกแน่นอนฮะ
นอกจากงานร้องเพลงที่พวกเราได้เห็นกันอยู่บ่อยแล้ว

เข้าวัดทำบุญบุญเล็กบุญใหญ่พี่โอ่งไปหมดนะคะ
โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เห็นเมื่อไหร่อดไม่ได้สงสารสงสารเขาต้องช่วยค่ะ

บอกน้องรถเบ้นมาน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐ
ตอนนี้เรื่องของการทำบุญเริ่มเบาลงแล้ว

เพราะว่าการช่วยเหลือคนตอนนี้ต้องเลือก
แล้วก็ดูตามความเหมาะสม
บางคนนี่นะไม่ได้เดือดร้อนจริงหรอก

ก็เลยต้องดูหลายอย่างหลายปัจจัย
ถามว่าพี่ใจดีขนาดนี้เคยเจอบ้างป่ะ

พี่โอ่งบอกโอ้ยเจอมาตลอดแหละแต่
ก็ยังไม่ถึงขั้นเสียรู้เสียเงินเขา
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานต่างของพี่โอ่งนะคะ
เร็วนี้จะมีโปรเจคพิเศษออกมาให้ชมกัน

เซอร์ไพรส์แน่นอนพี่โอ่งแกเคลมมาอย่างนี้
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำบุญเยอะ

บางทีเราต้องเลือกการที่จะช่วยเหลือคนด้วย
ไม่ใช่ว่าแบบใครขอมาแล้วก็ให้

เพราะว่าบางคนเนี่ยมีหลากหลายอะ

นำเสนอในสิ่งที่ใช่และไม่ใช่
มันอยู่ที่ความเราพอใจทำ
แล้วก็มันอยู่ที่ความที่แบบเรามอง
จริงเป็นการที่แบบทำบุญโดยที่
พอมองเห็นคนนี้ว่าเขาลำบากเราก็ช่วย

มันก็เกี่ยวด้วยนะเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำบุญ

เราเป็นคนที่อยากจะช่วยเขาโดยที่
เราไม่ต้องอาศัยว่าเราต้องได้กลับมา

เป็นคนที่ไม่คิดมากกับการทำอะไรเลย เนี่ยคุณผู้ชมพี่แจ๊คฟังไว้เลยโดยเฉพาะพี่แจ๊คตัวใหญ่
ที่ดีมีค่ากว่าคำสอนแล้วคือเวลาจะให้ใครไม่ใช่เขาบอกเออไม่มีค่าเทอม
โอนเอาโอนเอาอย่างนี้ไม่ได้ ต้องพิ ต้องยังไงคะ
จารณาก่อนว่าเออเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่า โอ้ ดีมากเลยเป็นข้อคิดเตือนใจ ไม่ใช่ว่าเออโอนง่ายจ่ายไวเหมือนในราย

มากันที่พี่ไก่จันจวงดวงจันทร์กันหน่อย

ชีวิตพี่มันไม่มีความสุขเลยเนาะ

พี่ไก่จันจวงบอกกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าตอนนี้ทำอะไรก็ติดขัดสะดุดไปหมดเลย
เมื่อก่อนที่ไลฟ์ขายของเป็นงานอดิเรก

งานร้องเพลงงานจ้างที่เคยมี
มันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าหมดพลังในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงลูกทุ่งด้วยค่ะ
ถึงขั้นที่พี่บอกเลยนะว่าไม่อยากอยู่ในวงการแล้ว

ส่วนเรื่องดราม่าที่ถูกชาวเน็ตแซะแรงว่า
ร้องเพลงไปก็เท่านั้นเสียงก็ไม่เพราะเท่าพี่สาวหรอก
ว่าคือราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ

อยากให้รู้ว่าศิลปินก็มีความรู้สึก
ถ้าคุณไม่ชอบง่ายนิดเดียวคุณเลื่อนผ่านเลย

คือจริงงานแม่ค้าเป็นงานอดิเรก

ต้องบอกว่าพี่ใช้คำว่า
ตอนแรกพี่ก็แบบมีพลังที่อยากจะสืบสาร

พี่กลับมีความรู้สึกว่าพี่หมดแรงหมดอะไร

ถ้าคิดว่าตัวเองแบบมีเงินสักก้อน

ทุกวันนี้พี่แบบพี่ไม่ได้มีความสุขเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับตัวเอง

ไม่ได้ลำบากเรื่องที่อยู่หรือกินอะไรอย่างนี้
เพราะพี่แบบกินข้าวมื้อเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีหนี้ไม่มีไม่มีหนี้
แต่มันมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข อาอาจจะแบบว่าไม่มีความสุขในคำวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆก็ได้นะให้กำลังใจกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะของแบบนี้อย่าเปรียบเทียบกันเนาะ เนี่ยมันเป็นผลนะเวลาเราอะคำพูดเราที่มันไม่ดีออกไปอะมันติดกับเขาเขาอะมัน